ใครที่ใช้ถนนเส้นพะหนโยธินต้องระวังพี่ใช้ไหม

แผ่นเหล็กขนาดใหญ่วางแบบลักษณะเปิดอยู่
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่มีคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โห
ธรรมดาเขาปิดไว้กันตกคือตรงนี้ยังมีการซ่อมแซมอยู่
ยังมีการซ่อมสร้างอยู่เขาก็เลยปิดไว้กันตก

เรานี่ดอมนี่ตีตายเลย
เอามาปิดหลุมไว้คือมันยังสร้างไม่เสร็จไง
พี่นึกออกป่ะอันนี้ตรงนี้ก็คือทางลงอุโมงวงเวียนบางเขน
เดี๋ยวปิดไว้เนี่ยเขาจะป้องกันอุบัติเหตุ
แต่อันนี้มันมันจะเกิดอุบัติเหตุ มันเกิดอุบัติเหตุ

คืออย่างนี้คืออย่างนี้ตรงนี้กำลังก่อสร้างไอ้ลักษณะเป็นขุดเป็นท่อ
เพื่อที่จะเอาสายไฟลงดินนะคะ
แล้วช่วงที่มีการหยุดทำงานมีการเทปูนทับไว้
แล้วใช้แผ่นเหล็กขนาดใหญ่คลุมไว้อีกทีหนึ่ง
ไม่มีตัวยึดก็เลยทำให้ แผ่นเหล็กเนี่ยมันขยับได้ เฮ้ย

คือถ้ารถอะไรขับผ่านไปผ่านมามันก็เผยอขึ้นมา

แล้วนี่มอเตอร์ไซค์ไปประสบเหตุค่ะ
พนักงานรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่งนะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านจุดนี้ไปเหยียบเข้ากับแผ่นเหล็ก
ก็เลยทำให้ยางรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยรั่วแก้มยางฉีกได้รับความเสียหายค่ะ
ดีนะเขาไม่เป็นอะไรไม่เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นว่าเลือดตกยางออกหรือว่าอันตรายแก่ชีวิต
มันปิดไม่สนิทอะนึกออกไหมเหมือนดอมบอกมันไม่ได้มีตัวยึดนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมชาวบ้านก็เลยอยากฝากไปยังสำนักเขตบางเขนนะคะ
สำหรับผู้ดำเนินการไอ้ขุดท่อแบบนี้เพื่อร้อยสายไฟมาซ่อมแซมด่วนเลยนะคะ
เพราะว่าแผ่นเหล็กขนาดใหญ่แบบนี้มันอะไรล่ะ
หนึ่งถ้าเกิดว่าคนเบรกกระทันหันก็โดน อ่า
เหยียบไปก็เจ็บตัวนะคะเพราะฉะนั้นชวนคุยเรื่องนี้หน่อยไหมคะ
ดีว่ายังไงปุ้ยคุยว่าไงดี
จุดอื่นนอกจากตรงนี้ก่อนทางลงอุโมงวงเวียนบางเขน
เส้นถนนพระหลโยธินเนี่ยมีแบบนี้อีกไหม อืม
มีแบบนี้อีกไหม หรือว่าเส้นทางอื่นก็ได้
บอกมาหน่อยว่ามีตรงไหนบ้างแล้วเคยเจอกับตัวเองไหม
แต่เป็นลักษณะแผ่นปูนที่ค่อนข้างจะมีความแข็งแรง
แต่เรารู้แล้วว่าเขายังซ่อมสร้างอยู่
แต่ว่าไอ้รถมันวิ่งทุกวันอะ
เทือนปึ้งปึ้งปึ้งท่านต้องกลับมาดูหน่อย
ว่าไอ้แผ่นของท่านเนี่ยมันยังอยู่ในสภาพที่ดีปลอดภัยหรือเปล่า
หรือมีตัวตัวยึดไหมตัวยึดนึกออกไหมค
แล้วถ้าเกิดว่าจะมาทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ค่อยเอาตัวยึดออก
อยากถามผู้รับเหมาหรือเจ้าของโครงการว่า
ไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอที่ต้องให้คนใช้รถใช้ถนน

แต่ผมเชื่อนะว่าเหตุการณ์นี้ตอนแรกเขาทำไว้ดี
แต่อย่างที่บอกรถมันปึ้งปึ้งปึ้งทุกวันท่านต้องกลับมาดูบ้าง

นี่เหตุการณ์ชีวิตดีที่ลงหลุมคนกรุงเทพ